กันอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะรักเอยเตยหวานกันสุดเลย
คือแค่ดูรูปก็หมั่นไส้แล้วนี่ก็จะมาทำรายการให้หมั่นไส้กันไปอีก
หวานเบอร์เก้าเบอร์สิบใส่กันสุดฤทธิ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือชาวโซเชียลเขาก็ได้แต่อิจฉาตาร้อน
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมมีเพจทวงคืนฝ่ายหญิงจากฝ่ายชายถูกต้องไหม
ล่าสุดกลับกันคือมีแฟนคลับของหนุ่มแดนเนี่ยทวงคืนหนุ่มแดนบ้างแล้วนะคะ
เขาบอกว่า พี่แดนเอาพี่แดนคืนมาหนูรักมาตั้งแต่ป.
ห้า นี่รุ่นพวกเราเลยนะรักมาตั้งแต่ปห้า
งานนี้แพตตี้จะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
โอเคค่ะได้หมดค่ะ
ก็ดีแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบทวงคืนกันขำไปแล้ว

จริงเราไม่ได้หวานกันตลอดขนาดนั้นนะคะ
แต่ด้วยภาพที่เราทำอยู่
ที่มันอาจจะต้องดูแบบสวีทขึ้นนิดนึง

เพราะมันดูแบบหวานทะลุจอมากอะคุณ
หวานขนาดนี้แต่พอถามเรื่องแต่งงาน
เจ้าตัวก็ยังตอบเหมือนเดิมนะคะว่ายังไม่มีแพลนเลย
ส่วนแฟนคลับที่อยากใกล้ชิดกับสาวแพตตี้

แล้วไปสนุกกันได้ในงานแฟนมิตติ้งครั้งแรกของเธอ
ซึ่งนักแสดงสาวเผยว่าเตรียมมอบความสุขให้อย่างเต็มที่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วได้ได้คนเต็มเรียบร้อยค่ะเราจัดแค่ห้าสิบคนรับแค่นั้นเราจะได้แบบใกล้ชิดกันแล้วก็ทั่วถึงทุกๆคนดูแลทุกคนได้หมดโหยอันนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองงานนี้ผ่านไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอ
นะคะว่าในงานแฟนมิตติ้งครั้งแรกของสาวแพทย์เนี่ย